ข่าวที่ดิฉันจะอ่านอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของเจ้าของบ้านเดิมที่เกิดจากการก่อสร้างหมู่บ้านใหม่ในละแวกใกล้ๆค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีค่ะเขาบอกเจ้าของบ้านเดือดร้อนเลยค่ะเพราะว่าการก่อสร้างหมู่บ้านใหม่เนี่ยนะคะข้างๆกันเนี่ย
ถมดินขึ้นมาสูงสูงกว่าบ้านเดิมคือเท่าหลังคาบ้านของเขา
เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงกลัวว่าสักวันหนึ่งกำแพงจะถล่มลงมาค่ะ
ความทุกข์ของคนที่อยู่เดิมอะค่ะนะคะ
เจ้าของบ้านหลังนี้ที่สัตหีบชนบุรี
ก็พาทีมข่าวไปดูกำแพงหลังบ้านค่ะ

เพราะเวลาฝนตกน้ำมันก็อย่างที่เห็นเลยค่ะมันไหลออกมาจากรูแบบนี้นะคะ
สาเหตุมาเพราะว่าหลังกำแพงตรงนี้มีหมู่บ้าน
แล้วหมู่บ้านเขาก็ถมดินสูงสูงเท่าหลังคาบ้านของเธอนะคะ
สูง สามสี่ เมตร เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเวลาฝนตก
ก็จะซ้อกำแพงบ้านจนทะลุเป็นรูเราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมคะ
ดินของหมู่บ้านข้างถมขึ้นมาเลยกำแพงเข้าไปอีก
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นที่อยู่ต่ำกว่า
อันนี้ลำบากแน่นอนนะคะน้ำตอนนี้ซ้อกำแพงจนทะลุเป็นรู
แล้วมันก็ไหลทะลักผ่านช่องกำแพงเป็นแบบนี้มาห้าหกปีแล้วค่ะ
พื้นดินมันไม่เท่ากันคุณจุธามาศบอกว่า
อยู่แถวนี้อยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีก่อนที่หมู่บ้านใหม่
จะมีการสร้างซะอีกนะคะแล้วเขาเริ่มถมดินกันเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็สร้างหมู่บ้านทีนี้พอสร้างแบบนี้เนี่ย
ฝนตกปุ๊บน้ำไหลทะลุกำแพงเข้ามาในบ้าน โอ้โห
เขาก็กลัวค่ะโอ้ยิ่งนานวันเดี๋ยวกำแพงบ้านถล่ม
อยากให้หน่วยงานช่วยเข้ามาดูแก้ไขหน่อย
เคยร้องเรียนไปแล้วนะคะเทศบาลก็ไปแล้วไปตั้งแต่เริ่มสร้างโครงการ
เห็นท่าไม่ดีก็ไปแจ้งเทศบาลแล้วจนตอนนี้บ้านสร้างเสร็จขายจะหมดโครงการอยู่แล้ว
ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยนะคะเรื่องยังเงียบอยู่เลย
ก็ไปแจ้งไว้ที่สพสัตหีบก็เหมือนกันแจ้งนิติของหมู่บ้าน
ก็ไม่มีใครสนใจเพราะว่าบ้านหลังนี้มีหมู่บ้านนี้มีทั้งหมด
กว่าเจ็ดสิบหลังคาเรือนแต่มีอยู่สี่หลังที่กำแพงมันชนกับ
หมู่บ้านข้างเขาก็รับปัญหานี้กันเต็มกัน
คุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะสภาพคือโอ้โหนี่น่าเห็นใจมากจริงนะคะ ครับ
อยู่ไปก็ไม่ได้อยู่ก็ลำบากนะคะเนี่ยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านสี่หลังของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ
แต่เวลาแก้ไขไปแล้วอะ มันเป็นอย่างนี้
เห็นมันไม่จบน้ำก็ยังเข้าอยู่อย่างเงี้ย
เราเป็นแอ่งอยู่บ้านหลังเดียว ที่เทมาสองมุมเนี่ยเท
เข้ามาหาเราเราเป็นแอ่งครับเป็นศูนย์รวมน้ำมาทาง
เราบ้านอื่นอะไม่ทราบว่าได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางบ้าน
บางหลังเขาก็เขาก็อยู่บางหลังเขาก็ไม่อยู่ ครับ อย่างเงี้ยค่ะ
บางหลังเขาก็อยู่ต่างประเทศ ก็เลยไม่ได้มีการติดต่ออะไรกัน อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือคือ มาหาแนวทางการแก้ไขหน่อยค่ะ มันเดือดร้อนจริงๆเจ็ดถึงแปดปีแล้วมันหนักมาก
อย่างน้อยลงไปดูนะคะไปพูดคุย
อย่างน้อยรับรู้ปัญหาแสดงความเห็นใจ
แล้วลองพูดคุยดูว่ามันจะมีวิธีการยังไงบ้าง
ก็อย่างน้อยเราจะทำให้คนที่ร้องทุกข์ใจชื้นหน่อย
เพราะเขาเผชิญปัญหานี้มาเนี่ย หกเจ็ดปีแล้วค่ะครับ

คือผู้เท่าผู้แก่เขาบอกก่อนที่จะมีการสร้างหมู่บ้าน
ตรงจุดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเอาวัวควายมาปล่อยกินย่ากันนะคะ
แล้วช่วงสิบปีที่ผ่านมาพอมีหมู่บ้านมาสร้างใหม่
ก็ถมดินถมสูงกว่าจุดที่อยู่คนที่อยู่เดิม
คราวนี้น้ำมันก็ไหลลงมานะคะ
ก็เป็นปัญหามาตลอดเจ็ดปีเต็ม
นายกเทศมนตรีตำบลบางเสล่ค่ะ
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่หมู่บ้านเขาถมดินสูง
เขาก็มีวิธีการก็คือเทปูนแล้วระหว่างช่องกำแพงของทั้งสองหมู่บ้าน
คือดินไม่เท่ากันแต่ว่าใช้วิธีเทปูนระหว่างช่องกำแพง
เพื่อให้น้ำไหลลงท่อระบายน้ำ
แต่มันก็ไม่ได้ผลนะคะน้ำมันไหลไปที่บ้านของอีกฝั่งหนึ่ง
จนเป็นคือมันเป็นแอ่งกระทะค่ะ
ก็ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะส่งทีมกองช่างมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

นี่นะคะท่านบอกแล้วเดี๋ยวจะส่งทีมลงไปช่วยดูนะคะ
แล้วก็จะมีการลงนามบันทึกข้อตกลงกับทั้งสองฝ่าย
แก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังกำหนดกรอบเวลาให้ชัดเจน
แล้วถ้ายังไม่มีการดำเนินการใดอีก
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ทุกข์ของสี่บ้านเนี่ยก็คือทุกข์นะคะ
ทุกข์ก็คือทุกข์ไม่ใช่น้อยหรือไม่ใช่มาก

เดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย
เรื่องที่จะลงมาดูแก้ไขค่ะ